คุณผู้ชมคะผู้หญิงคนนี้เธอน่าเห็นใจมากนะ

ดูนะที่วอลด้านหลังเรา อ่า
เธอกู้ออนไลน์แล้วดอกมันบานปลายเงินต้นเนี่ย
แปดเก้าแสนสุดท้ายตอนนี้เป็นหนี้สองล้านหก
แล้วรายวันที่คุณจะต้องจ่ายนะเฉพาะไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยนะ

ต้องระวังมากนะคะกู้มาแอปหนึ่ง
พอกู้ผ่านออนไลน์หนึ่งแอปหลังจากนั้นทยอยใช้คืน
มันก็มีกระบวนการในวิธีของมันในการหลอกเพิ่ม
อ้าวคุณได้วงเงินเพิ่มอีกนะขยายวงเงินกันไป
พอหลังจากนั้นมีมาอีกสิบแอปติดต่อเธอมา

แล้วบอกว่ากู้ได้เพิ่มเธอบอกต้องใช้เงิน
ก็กู้ไปสุดท้ายคุณรู้เปล่าทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบแอปเจ้าของคนเดียวกัน

แล้วทำงานกันเป็นขบวนการคุณผู้ชมคะ
ตอนนี้เธอทุกข์ใจมากโดนข่มขู่จะถูกทำร้าย
โดนโพสต์ประจานผ่านโซเชียล
เกิดขึ้นกับแม่ค้าท่านนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นนะคะ
อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอปลาปากค่ะที่จังหวัดนครพนม
เริ่มของเรื่องเลยนะคุณนักข่าว
ฉันจำเป็นต้องลงทุนค้าขายตกงานอีกต่างหาก
จะทำยังไงได้อะไปธนาคารมันกู้ไม่ผ่านแน่

ตัดสินใจก็เลยขอกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันผ่านไลน์
มีการโฆษณาชวนเชื่อมีการบอกว่าอะนี่นะดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้
เธอก็คิดว่าเธอคงจ่ายไหวไม่คิดด้วยแหละว่าจะได้เงินจริง
ด้านได้เงินพอกู้ได้เสร็จมีการชำระคืนไปแล้ว
ได้วงเงินเพิ่มอีกเหมือนที่บอกคุณผู้ชม ไปไปมามาโอ้โห
มีมาอีกคุณเป็นสิบแอป ชักชวนหลอกล่อทุกวิถีทาง
เพื่อให้เธอกู้เงินเธอก็หลวมตัวค่ะแล้วหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ
สรุปสุดท้ายกู้ไปทั้งหมดกี่แอปรู้ไหมคุณ สิบแปดแอปพลิเคชัน ฮะ
ไม่แต่อันนี้ต้องบอกในอีกฝากฝั่งหนึ่งคือตัวของคนเองก็อย่าไปกู้อะไรแบบนี้
เยอะขนาดนี้ถูกไหม เพราะเขาไม่ได้บังคับให้คุณกู้ จริง คุณ
แต่ว่าเขาก็มีวิธีการหวานล้อมแต่คุณก็อย่าไปหลงเชื่อโดยไปกู้แบบ
เป็นสิบเจ้าสิบเจ้าสุดท้ายมันหมุนเงินไม่ทัน หมุนไม่ทันจริงคุณก๊อฟ
เพราะอะไรตอนนี้หนี้นะทบต้นทบดอกรวมแล้วและติดค่าปรับล่าช้าอีกต่างหาก สองล้านหกแส
บาทจ่ายดอกเบี้ยเอาแค่วันนะอันนี้ต่อวันนะ
วันหนึ่งคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยอย่างน้อย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แล้วจะขายของยังไงได้เงินเป็นแสนมาขายมาคืนเขา
แล้วเอาทั้งหมดนะเงินต้นที่ได้มาจริงแปดเก้าแสนแต่เป็นหนี้สองล้านหก
สุดท้ายจ่ายไม่ไหวก็เลยถูกข่มขู่คุกคามทุกวันทุกรูปแบบ
โทรขู่บ้างโพสต์ประจานลงโซเชียลตอนนี้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวจะถูก
ทำร้ายเลยต้องแจ้งความแล้วบอกตำรวจขอร้องให้มาช่วยหน่อยค่ะ มีคนเข้ามาทักไลน์ค่ะ ประมาณนี้ว่าแบบอ่าสนใจกู้ยืมเงินไหม แล้วก็แบบหลงเชื่อก็เลยกดเข้าไปว่าอาสนใจขอรายละเอียดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็
แล้วทีนี้เริ่มหมุนไม่ทันมันบวกค่าปรับมากขนาดไหนครับ
สิบเปอร์เซ็นต์อ่าสิบสิบอ่าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันค่ะ ของเงินตัวไอของของเงินที่เรากู้ ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวัน

เพื่อที่จะเอามาแก้ปัญหาไปเรื่อย ใช่

ตกวันเท่าไหร่ครับต้องจ่ายเขา วันละแสนเนาะ อ่าวันละแสนเลยค่ะ ใช่
เห็นบอกว่าถึงวันละแสนห้าด้วยถ้าคำนวณดูแล้ว ประมาณ
เหมือนที่ผมคุยกันกับคุณขวัญคุณผู้ชมนะเธอไปกู้มาสิบแปดแอป
มันมัน มันรับไม่ได้หรอก แนว พูด จริงนะ ถ้าเราเอาเข้า ธนาคารเราเอาเงินสด ลำพังเราไปกู้ เจ้าหนี้ นอกระบบมาเจ้าเดียวแล้วไม่คืนเขาที่โดนขู่จะ แย่แล้วนะ
อันนี้สิบแปดแอปแล้วโอ้โหมันก็หนักอยู่นะ
แต่ก็เห็นใจแหละโอเคล่ะเราไม่สามารถไปเข้าถึงระบบการกู้เงินของของธนาคารได้
เพราะว่าก็ทำอาชีพแบบอิสระใช่ไหม
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เธอทุกข์มากเลยเพราะเธอบอกว่าเธอโดนข่มขู่นะคะ
ทีนี้แหละก็เลยออกมาขอร้องแหละนอกเหนือจากจะมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้ว
ก็อยากให้มีการปราบรามขบวนการปล่อยเงินกู้ออนไลน์แบบนี้แบบจริงจัง
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเพราะท่านเองก็ออกมาพูดแล้วว่า
สิ่งแรกๆที่ท่านให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยคือการปราบโกงค่ะออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ฝากท่านหน่อยเรื่องนี้จริงคนโดนกันเยอะมากเลยนะ
ต้องฝากท่านนายกเพราะว่าท่านควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังด้วย
สามารถเข้าไปกู้เงินกับแหล่งเงินกู้เป็นธนาคารของรัฐอะไรก็ตามที
เพื่อไม่ให้เขาไปกู้เงินนอกระบบแล้วก็โดนข่มขู่แบบนี้
เหนืออื่นใดเลยนะคุณผู้ชมดูข่าวนี้ไว้สอนใจตัวเองว่าอย่าหลงเชื่อ
ถูกต้องนะฮะอันนี้สำคัญสุดเลยนะครับ